และที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่แหละค่ะเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่ได้รับผลกระทบหนักแล้วก็ยาวนานนะคะ
เนื่องจากว่าได้รับผลกระทบจากปริมาณน้ำ ท่วมขังหลายพื้นที่ทีเดียวนะคะ เนื่องจากว่าแผ่นดินผืนนี้เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำครับ
ต้องรองรับน้ำจำนวนมากนะคะแล้วก็ปริมาณน้ำทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ก่อน
ธรรมราช ทำให้ที่นี่ยังมีน้ำท่วมขังใน แปด ตำบล

โดยระดับน้ำท่วมขังมีมากที่สุดในตำบลเกาะทวด
ที่มีปริมาณน้ำท่วมขังเฉลี่ย สี่สิบ เซนติเมตร
ทำให้ชาวบ้านต้องใช้ชีวิตท่ามกลางกระแสน้ำ

ชีวิตก็ มันไม่ไกลนั่นเองไป นี่ยายไปห้าโมง
อืมยังออกไปได้ใช่ไหมไปหาหมอ ไปออกไปได้จริงว่าลูกป้าไปกับรถเลยไปขึ้นบัวปานตรงนู้น
ลำบาก ก็มาแจกแจกให้กิน
นี่ถ้าท่วมอีกสักรอบนึงยังไหวไหมยังไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแล้ว
แต่ตอนนี้ใจยังสู้เนอะ ยังสู้
จากปริมาณฝนที่ลดลงทำให้คาดการณ์ว่าจะสามารถประบายน้ำทั้งหมดได้ภายใน สิบ วัน
โดยส่วนราชการจะเร่งสำรวจสภาพความเสียหายก่อนปรับพื้นที่เข้าสู่โหมดฟื้นฟูอย่างเต็มตัว
ตอนนี้สุขภาพจิตของพี่น้องประชาชนผมนี่แย่แต่ผมและอสมผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ก็ได้ปลอบใจว่าที่อื่นยังหนักกว่าเรานะครับเราไม่มีบ้านพัง
เราไม่มีตายนะครับที่อื่นเขามีตายเขามีบ้านพัง
แล้ววันนี้ของเราแค่อาชีพหกเดือนถึงแปดเดือนก็ต้องอดทนต่อไป
ช่วงนี้นะครับถ้าไม่มีฝนตกซ้ำลงมาเนี่ย สักประมาณสักเจ็ดวันสิบวันเนี่ย
น่าจะกลับคืนเข้าสู่ภาวะเกือบจะปกติได้นะครับแต่ทีนี้การระบายน้ำเนี่ยมันเป็นไปอย่างช้าเนี่ย
เนื่องจากว่าน้ำทะเลเนี่ยมันหนุนอยู่ตลอดเวลาในช่วงนี้นะครับ
เช้าน้ำอาจจะลดพอบ่ายน้ำทะเลหนุนเพิ่มขึ้นไปอีก
ขณะที่ถนนหลายเส้นทางกำลังถูกปรับปรุงให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติ
สิ่งสำคัญไม่แพ้กันคือการเร่งฟื้นฟูสภาพจิตใจของชาวบ้าน
ให้กลับมามีพลังและพร้อมจะเริ่มต้นชีวิตใหม่
หลังจากที่อำเภอปากพนังไม่ต้องเผชิญกับภาวะน้ำท่วมหลังจากนี้
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยบรัฐทีวีรายงาน